ในขณะที่เรามองอยู่ดนตรีก็ดังอัศจรรย์ก็อยู่ร่างนี้ก็เริ่มลำ แล้วก็มีเสียงร้องมาว่าเดี๋ยวครูหมอมโนรา ชี้นิ้วไปที่ใคร คนนั้นจะต้องเป็นมโน อืม อืม

เหมือนกำลังจะเตรียมชี้อย่างนี้เหรอ?

เราเนอะบุ๋มก็แบบเหมือนแบบรวบรวมอะค่ะ
ตะโกนบอกไม่เอา

พอแสบตาปุ๊บผมก็หลับตาแป๊บนึง

ผมก็อืม

เราก็จะลืมตาดูทำไมลืมตาไม่ขึ้น

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผม

แน่นอนนะครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญไปพร้อมกัน
แล้วก็ฝากบอกคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับ
สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีประสบการณ์หลอน

ส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการ
ทางทีมงานของเรานั้นรอรับเรื่องราวจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ
และแขกรับเชิญของเราในวันนี้เข้ามาพร้อมกับเรื่องหลอน
ที่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงนะครับ

เรื่องราวที่เราจะได้ยินได้ฟังกันในวันนี้
คุณผู้ชมนั้นต้องใช้ดุลยพินิษฐ์
แล้วก็วิจารณญาณในการรับฟังเป็นอย่างมากเลยครับ

พร้อมที่จะไปขนหัวลุกกับเราในค่ำคืนวันนี้

พร้อมที่จะเขย่าโสดประสาทคุณผู้ชมแล้ว
เราไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับ
กลับเข้ามาสู่บรรยากาศที่เราคุ้นเคยแบบนี้
พร้อมกับแขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการกับเราในค่ำคืนวันนี้ครับ
ไม่ว่าจะเป็นยายมากับแมว

เข้ามาพร้อมกับเรื่องราวที่

การสืบทอดความเชื่อ

นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อย

ขอบคุณมากที่วันนี้มาเยี่ยมเยี่ยมในสถานีผีดุ

นั่งอยู่ข้างผมตรงนี้ผมจะถามทุกคน
ว่าถ้าเราพูดถึงเรื่องของผีของวิญญาณ
ถ้ามีความเชื่อให้ร้อยเปอร์เซ็นต์

รวมไปถึงความเชื่อความศรัทธาที่ตัวของคุณบุ๋มมี

การสืบทอดทางวัฒนธรรมความเชื่อ

เรื่องของครูหมอมโนรา

วันนี้คุณบุ๋มมาพร้อมกับเรื่องนี้เลยครับ

หมายถึงว่าตัวของคุณบุ๋มรับวัฒนธรรมความเชื่อนี้

เพราะว่าบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจ
ไม่รู้จักครูหมอมโนรา
ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมีการรับความเชื่อ
สืบทอดวัฒนธรรมนี้มา
ต้องให้คุณบุ๋มเล่าให้ฟัง เอ่อบุ๋มขอเท้าความก่อนนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้พี่แจ็คถามประโยคเมื่อกี้ว่า
พูดได้เลยว่าเมื่อก่อนห้าปีที่แล้ว
ผมเชื่อว่าวิญญาณมีจริงผีมีจริง
แต่ เอ่อ การถูกร่างทรงหรือถูกแฝงเนี่ย
บุ๋มแค่ห้าสิบห้าสิบไม่ได้ลบหลู่
แต่ก็ไม่ได้เชื่อเต็มร้อย

ส่วนเรื่องครูหมอมโนราค่ะ
ด้วยความที่บุ๋มเป็นเด็กต่างจังหวัด
มาจากนครศรีธรรมราชนะคะ
พื้นเพที่ที่บ้านก็คือเป็นตะศรีตะสาทั่วไปอะค่ะ
แล้วบุ๋มจบปหกที่นู่น

ปีหนึ่งเราก็จะได้กลับบ้านแค่ครั้ง

เราก็ไม่ได้มีแบบวัฒนธรรมทางมโนลา
เหมือนกับเราไม่ได้สัมผัสหรือไปแบบไปยุ่งเกี่ยว
ไม่ได้ใช่ค่ะเราอาจจะคุกคลีกับเพื่อนที่แบบเอ่อเป็นคนจีนแล้วเขา
พาไปดูงิ้วไปดูลิเก
ไว้ข้างหลังเลยอะค่ะเหมือนเคยรู้ตอนเด็ก

ไม่ได้แบบมีประสบการณ์ร่วมมาด้วยนะคะ
จนเมื่อห้าปีที่แล้วค่ะ
บุ๋มกับแฟนได้เปิดร้าน
ร้านเอ่อขายยางรถยนต์กับอะไร ครับ

แล้วบุ๋มมาเป็นคนคุมส่วนแฟนเนี่ยยังมีงานประจำอยู่
แล้วก็จะมีที่เขาเข้ามาดูร้านบ้างในเวลาที่อ่างานประจำเขาอะค่ะ มา อืม

มีวันหนึ่งมีลูกค้ามาเปลี่ยนยางที่ร้าน
ในขณะที่เขาเปลี่ยนยางบุ๋มก็จะมีลูกน้องสองคนนะคะ
ทำการเปลี่ยนเราก็จะเป็นการเทคลูกค้า
แล้วเขาก็เดินเข้ามาหาบุ๋มอะค่ะเป็นพี่ผู้ชาย
บุ๋มก็เขาก็เลยเดินเข้ามาหาแล้วบอกว่า

น้อง ณตอนนั้นอยู่มีใครก็ไม่รู้

น้องถ้าพี่พูดอะไรน้องจะเชื่อไหม

ถ้าเป็นคนทั่วไปผมผมว่ามันมีอยู่สองแบบ
คือแบบแรก อะไรอะ ค่ะ

แบบสองคือถ้าเขามีความเชื่อความศรัทธา

เขาจะรู้ทันทีว่าสิ่งที่โดนทักมันถูกต้อง

เออพี่คนนี้เขาสติไม่ดีหรือเปล่า
หรือเปล่าแล้วหรือว่าเขาเป็นพวกแบบ

บุ๋มก็เออเหรอคะก็แค่เหรอคะ
แล้วก็พยายามเดินไปหาน้องค่ะคือไปอยู่ใกล้น้องที่เป็นลูกน้องเรา
แล้วก็แบบคนนี้น่าจะสติไม่ดีเขาก็ไม่ลดละเขาก็เดินมาหาอีก

น้องเคยไหว้ครูไหมเราก็คิดในใจเอ้ยพี่คนนี้ไม่ปกติแล้วล่ะ
เสร็จทีนี้ก็เลยบอกก็แกล้งบอกอ๋อไม่เคยหรอกค่ะพี่
เพราะว่าหนูนับถือศาสนาพุทธหนูเอาพระพุทธเจ้าเป็นที่ตั้ง
แล้วก็เลยบอกว่าเอาไม่ใช่นะ อันนี้ที่พี่เห็นน่ะเป็นองค์ครูใหญ่
น้องมาจากทางใต้ไหมพี่เห็นเป็นองค์ครูมโนลาอยู่หลังน้อง
เราก็เอ๊ะหรือว่าเราดำวะคือความรู้สึกตอนนั้นคือเราดำหรือตาเราโต
มองออกว่าม เออ องออกว่าเรา เป็นคนใต้ แล้วก็แบ่งรับแบ่งสู้ว่าอ๋อ
ค่ะหนูเป็นคนใต้แต่ว่าไม่มีหรอกค่ะพี่เพราะบ้านหนูก็ไม่มี
อ่าแล้วก็ยืนยันแค่นั้นเขาบอกว่างั้นจำคำพี่ไว้นะ
ว่าน้องอะมีองค์ครูอยู่ครับค่ะอ่าเราก็ตามตามน้ำอะค่ะ
ก็คือพยายามเหมือนเดินหนีเขาไปดูน้องน้องทำงานก็ผ่านพาร์ทนั้นไปค่ะ
ครับจนล่วงเลยเวลามาเอ่อก่อนโควิดอีกก็คือแฟนบุ๋มอะค่ะ
เขาทำงานเป็นช่าง เดินทางไปทำงานต่างจังหวัด
แล้วมันมีช่วงนั้นเขาจะต้องไปที่ภาคเหนือไปทำงาน
ไม่ได้ตามเขาไปด้วยแล้วก็นอนดูซีรีส์อะค่ะปกติเลย
ประมาณสักตีหนึ่งตีสองแล้วค่ะพี่แจ๊คกลายเป็นว่าเออง่วงแล้ว
นอนดีกว่าบุ๋มก็ปิดทีวีแล้วก็ล้มตัวลงนอน อืม
แค่เราล้มตัวปุ๊บอะค่ะเหมือนเราเป็นคนหลับยาก
เราต้องพยายามแบบทำสมาธิเนอะบุ๋มได้ยินเสียงเหมือนแบบ เอ๊ อ่า เฮ้ย
เราก็นึกว่าอ๋อบ้านเราอะ มันมีวัดเยอะอืม
เขาอาจจะมีงานวัดอ่าแล้วเรามาปิดทีวีปุ๊บ
เสียงมันก็เลยดัง เสียงเอ๊ที่ว่านี้เหมือนเสียงปี่ ปี่อ่า
เสร็จทีนี้ผมก็เลยคงจะเป็นงานวัดอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ช่วงจังหวัดที่เราเรากำลังคิดอยู่เอ๊ะหรือว่า
ทำไมเสียงมันดังเหมือนในห้องเรา อืม
มันเริ่มเป็นแบบแอแล้วก็เหมือนปึงปึงเหมือนตีกองอะค่ะ
ก็เลยอ๋อสงสัยนอนทับรีโมทเพราะว่าเป็นคนชอบแบบปิด
ทีวีแล้วเราก็วางไว้บุ๋มก็เลยเหมือนผงกหัวค่ะ
ดูตรงปลายเท้าอืมปลายเตียงอะทีวีก็ดับนี่อืม
แล้วทำไมเหมือนเสียงมันดังอยู่แบบข้างข้างหู อ่า
ก็เลยเอี้ยวตอนนั้นไม่ได้ไม่ได้สังเกตตัวเองว่าเราหันได้แต่คอนะคะ
ผมก็เลยหันไปทางซ้ายมือเรา
ปรากฏว่าบุ๋มเห็นผู้ชายสามคนนะคะสามเลยเหรอสามค่ะนั่งนั่งท่าเหมือนกับเทพบุตรนะคะ
นั่งคุกเข่าคนหนึ่งถือปี่เหมือนปี่ใหญ่ใหญ่อะค่ะสีขาว
อีกคนก็เป็นกองแล้วอีกคนบุ๋มมองไม่ชัด คือตอนนั้นอะ
ผงกหัวขึ้นมา เห็นเป็นผู้ชายสามคนนั่งคุกเข่า
คนหนึ่งเป่าปี่ค่ะคนหนึ่งกำลังเหมือนตีตะโพนตีกลองแต่อีกคนนึงเหมือนเครื่องดนตรีอะไรก็ไม่รู้
เป็นเครื่องดนตรีป่ะ เออ เป็นเครื่องดนตรีค่ะ แล้วแล้วในจังหวะนั้นคือความที่ตกกระใจ
บุ๋มก็แบบเฮ้ย เฮ้ยนี่คืออุทานว่าเกิดอะไรขึ้น อืม
มานั่งในห้องแล้วเราฝันเหรอแล้วคือทำไมผู้ชายสามคนนี้ร่างใหญ่มากเลย
ในลักษณะที่เรานอนนะคะเตียงบุ๋มจะสูงประมาณสักสะโพก
ต่อให้มายืนแล้วบุ๋มยืนเนี่ยบุ๋มก็ต้องแบบแต่นี่เขานั่งอะค่ะ
ครึ่งตัวเขาอะก็เลยเตียงเรามาอีก ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ อืม
แล้วเราก็ยังงงอยู่อะค่ะเหมือนกับเอ๊ะอันนี้ทำไมเราฝันไวจังอืม
หรือมันยังไง ดนตรีก็ยังคงดำเนินอยู่นะคะ
แต่ละคอเนี้ยเราหันได้แค่คอทั้งที่ตัวเรานอนอยู่อืม
แล้วสักพักอะค่ะบุ๋มได้ยินเสียงคนเรียกว่าบุ๋ม
เหมือนเรียกมาจากอีกฝั่งหนึ่งซ้ายมือ ตอนตอนนั้นฟังไม่ออกค่ะ ผู้หญิงผู้ชาย
ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชาย ชื่อบุ๋มแน่นอน ชื่อเราแน่
มันก็เลยหันหัวหันคอกลับไปดูซึ่งฝั่งนั้นน่ะมันจะเป็นเอ่อ
อธิบายห้องนะคะก็คือเป็นเตียงบุ๋มจะนอนอยู่ฝั่งริมข้างใน
ซึ่งติดกำแพงแล้วก็มีช่องเล็กเล็กไว้ผมเดินเข้าฝั่งเนี้ยคือแฟนนอน
แล้วก็นี่จะเป็นโซนแต่งตัวแล้วก็เป็นห้องน้ำ อืม
กลายเป็นว่าของทุกอย่างในห้องเราหายไป อืม
เป็นอัศจรรย์นะคะเหมือน อัศจรรย์เหมือนเหมือนกีฬาสี อัศจรรย์
พี่แจ๊คมาวางมาวางแทนที่แล้วก็มีคนนั่งท่าเทพบุตรแบบนั้นนะคะ
อัศจรรย์แต่เขาไม่ได้นั่งแบบติดติดกันนะคะ
เขานั่งห่างเป็นเหมือนเว้นระยะซึ่งมองขึ้นไปคือแบบสูงอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็แบบเอ้ย นี่คืออะไรอะที่เราเห็นนะคือฝันเหรอ
ดำกำลังคำนวณอยู่ว่านี่เกิดอะไรขึ้น
แล้วก็นั่งท่าเทพพบุตร
กลายเป็นว่านั่นคือ ปู่หน้าของปู่บุ๋ม

แต่ต้องย้อนให้พี่แจ๊คฟังนิดนึง
ปู่เนี่ยคือพ่อพ่อแท้ของพ่อเราใช่ไหมคะ
แต่ด้วยย่าบุ๋มเขาเลิกกับปู่มานานแล้ว
แล้วย่ามาแต่งงานใหม่

เราก็จะรู้สึกเราเคยเห็นแค่ในรูปถ่าย
แล้วก็เราไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์ในการแบบ
ความสัมพันธ์ในการแบบรักไข้หรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าเหมือนเราแค่รู้ว่าคนนี้คือปู่

เราก็ไม่ได้แบบว่าไปงานไปอะไรอย่างนี้ค่ะ

ขึ้นมาด้วยรู้เลยว่าอันนี้คือปู่
เราก็เรียกปู่ไปเลยว่าปู่ไหว

ในเมื่อตอนที่บุ๋มแต่งงานซื้อบ้านเนี้ย

แต่เอามือค่ะมาจุ๊บปากเรา

แล้วท่านก็ชี้ไปตรงปลายเท้าเราอะค่ะ
แล้วพอชี้ปุ๊บบุ๋มหันไป
สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะคือแบบ
มันยิ่งกว่าสองอย่างที่เกิด

ครั้งแรกคำว่าผู้ชายอกสามศอก

ในขณะที่เรามองอยู่ดนตรีก็ดัง

ดนตรีก็คือจะตีตีแล้วเราก็คิดว่า

ผ่านข้างล่างแล้วใครเปิดแบบช่องหนัง

ยังลำอยู่นะคะแล้วก็เริ่มมีเสียงร้องค่ะ
ร้องเป็นภาษาใต้เป็นมโนราค่ะ

แต่รู้สึกดนตรีจะเริ่มเร่งแล้ว
เหมือนดนตรีจะตีเร็วขึ้นเร็วขึ้นอืม
แล้วก็มีเสียงร้องมาว่า

คนนั้นจะต้องเป็นมโนลาต่อ

ที่เขาใส่มันเป็นเล็บแบบสีทองทอง
แล้วงอม้วนนะคะโค้ง
ท่ารำเนี่ยบุ๋มไม่แน่ใจว่าถูกต้องหรือเปล่าแต่
บุ๋มเห็นคือเขากำลังแบบสะบัดอะค่ะ
แล้วก็นิ้วอะกำลังกรีด
เหมือนกำลังจะเตรียมชี้อย่างนี้เหรอ?
ใช่ค่ะแล้วในห้องก็มีแต่เราเนอะ
บุ๋มก็เลยแบบเฮ้ยมันไม่ได้นะมันจะเป็นอย่างนี้ได้ไง
จะให้ลำได้ไงดูมือบุ๋มสิคะตรงขนาดเนี้ย
แล้วบอกแล้วคืออะไรทำไมมาลำในห้อง
กำลังเหมือนตัดสินใจอยู่ว่านี่ฝันหรืออะไรทำไมไม่ตื่น
นิ้วก็กำลังมาแล้วเริ่มเห็นเหมือนแสงบางอย่างกระทบกับนิ้วเขาอะค่ะ
เหมือนมันมันกระเด้งเข้าตาเราเอ้ยทำไมมันสมจริงขนาดเนี้ย
จนแบบมือกำลังจะตะวัดมาบุ๋มก็แบบเหมือนแบบรวบรวมอะค่ะ
ตะโกนบอกไม่เอาแล้วก็แบบหลุดออกมาค่ะ
พอหลุดออกมาปุ๊บบุ๋มก็ไปเปิดไฟ
ขณะที่เปิดไฟหันกลับมาคือหูเราอะค่ะมันยังดับดับ
พร้อมเสียงดนตรีที่มันใช่ค่ะเหมือนที่เวลาเราแบบ
ไปงานอะไรมาแล้วดนตรีมันดังอยู่ข้างหูนานนานนะคะ
แล้วหัวใจเราก็เต้นตุ๊บตุ๊บตุ๊บตุ๊บเหมือนคนไปวิ่ง อืม
ก็กวาดสายตามองรอบห้องว่ามันเกิดอะไรขึ้น
หันไปดูนาฬิกาจากตอนที่บุ๋มนอนประมาณตีหนึ่งกว่ากับตีสอง

บุ๋มก็เอ๊ะทำไมมันฝันสมจริงเหงื่อก็ไหลใช่ไหมคะ
แล้วความอารมณ์ตกใจมันมาแบบเต็มร้อยค่ะ
ก็เลยคิดอ๋อสงสัยฝันแหละฝันสมจริงไม่เป็นไรนะ
บ้านนี้ก็อยู่มาตั้งนานแล้วเจ็ดแปดปีแล้วมันไม่มีอะไรหรอก
แล้วบ้านอ่าที่บ้านจะมีพ่อแม่แฟนนะคะ
เขานอนอยู่ห้องตรงข้ามแล้วได้ยินเสียงเหมือนพ่อ

เหมือนได้ยินเขาเปิดไฟข้างล่างแบบไปหุงข้าวทำอะไรของเขาอะค่ะ
เราก็เริ่มอุ่นใจบุ๋มก็เลยเอามือไปปิดไฟ

ยังไม่ทัน คือแบบว่าแค่ทิ้งตัวลงนอน

ยังไม่ได้แบบนับเวลาผ่านเวลาเพื่อหลับ
ไม่ใช่เลยค่ะแค่ทิ้งตัวเอาหัวถึงหมอนปุ๊บ
บุ๋มสะดุ้งแล้วบุ๋มก็ไปเอามือเปิดไฟ
ทีนี้บุ๋มก็เลยเปิดทีวีเปิดไฟทุกดวงในห้องนอน
แล้วก็คิดในใจว่าไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่ผิดปกติ อืม
เช้ามาหกโมงบุ๋มโทรไปหาพ่อบุ๋มที่ใต้

พ่อลูกฝันแบบนี้แต่มันไม่เหมือนฝันนะมันเกิดอะไรขึ้น
พ่อเขาก็ฟังเงียบแล้วเขาก็พูดว่าเดี๋ยวก่อนลูก
แล้วตอนที่เขาชี้มือมาลูกได้รับไหม บอกรับอะไรล่ะพ่อ
ก็บอกลูกได้รับไหมไม่ได้รับลูกก็ตะโกนออกมาว่าไม่เอา
ไม่ลูกก็ไม่ได้รับพ่อเลยบอกอ๋องั้นดีแล้วลูก
จำคำพ่อไว้ลูกแค่กินข้าวเยอะฝันเยอะไม่มีอะไรลูก
บุ๋มก็เอ้าทำไมมันไม่ได้คำตอบเนาะ ในเมื่อพ่อบอกไม่มีอะไร
ก็ไม่มีอะไรอะก็คือจบไป แต่ทุกคืนค่ะซึ่งฟันไปเป็นอาทิตย์
ก็จะทำอย่างนี้เปิดไฟห้องน้ำไฟระเบียงค่ะ
จนพี่แถวบ้านเริ่มแบบไลน์ว่าน้องทำไมน้องเปิดไฟสว่างขนาดเนี้ย
เจ๊เห็นเปิดบางทีเจ๊มาเข้าห้องน้ำตีหนึ่งตีสองน้องยังมีไฟเปิด
ระเบียงเปิดห้องน้ำไม่ลืมเหรอก็เลยต้องเล่าให้พี่ในหมู่บ้านฟัง
เขาก็บอกเออฝันแปลกเนอะจนจบจนแบบมันเหมือนเรานอนไม่ได้พี่แจ๊ค
เพราะว่าทุกครั้งที่แบบเพราะเรานอนติดเรานอนปิดไฟมาตลอด
พอเปิดไฟทำให้ร่างกายเรามันเพลียก็เลยโทรไปหาอาค่ะ
ซึ่งที่บุ๋มมาเรียนอยู่กรุงเทพกับเขาน้องสาวพ่อ
แล้วบุ๋มเรียกเขาแม่ใช่ไหมคะบอกแม่ติ๋วเนี่ยพี่บุ๋มเจอแบบเนี้ยแม่
ไม่โอเคเลยทำไมฝันแปลกแปลกอืมเขาก็เลยแบบจริงเหรอแกเออ
ทำแล้วพ่อพ่อแกพูดอะไรไหมก็บอกพ่อบอกไม่มีอะไร
แม่ติ๋วแม่ก็เลยบอกว่าแม่ติ๋วก็เลยบอกว่างั้นฉันเล่าให้แกฟัง อ่า
ด้วยความที่ย่ากับปู่เลิกกันไม่ค่อยดี
พ่อเขาก็มีความฝังใจบางอย่างเนอะ
เขาก็ไม่โอเคกับปู่เขาก็ไม่ได้เอ่ยถึงอะไร
แต่แม่ติ๋วเล่าว่าที่แกเล่ามาฉันเชื่อแก
เพราะว่าพ่อฉันปู่แกเป็นมโนลา
เราเลยถึงบังอ้อแล้วบอกอ้าวเหรอแม่

พี่ไม่เคยรู้ก็พวกแกไม่รู้หรอก
เพราะมันมาหมดที่รุ่นของปู่ใช่ไหมคะตอนนี้
ซึ่งมีน้องสาวสืบทอดอยู่อีกคนนึง
แล้วก็พอมารุ่นของพ่อเนี่ยค่ะก็คือพอ
พอปู่กับย่าเลิกกันพ่อเขาก็ไม่เคยไปยุ่งด้านนี้เลย
ทุกคนเขาก็เหมือนกับห่างมา
แต่เคยมีพิธีที่เขาจะต้องไหว้ครู
แล้วจะต้องมีคนเข้าไปร่วมพิธี
แต่มโนลาองค์ท่านไม่เคยเลือกใคร
อ่า บุ๋มก็รับรู้ข้อมูลมาแค่นี้
แต่ถามว่าเชื่อไหมก็ไม่ได้เชื่อนะพี่แจ๊

หรือพี่อาจจะไปดูอะไรมาอย่างนี้
จนจบไป แล้วก็ผ่านมาค่ะ

ก็ดำเนินชีวิตปกติเลยไม่ได้มีอะไร
แล้วพี่แถวบ้านนะคะเขามีปัญหา

เขาก็รบกวนว่าให้พาไปดูหน่อยได้ไหม

ในระหว่างที่พี่เขากำลังดูหมออยู่อะค่ะ
เราไม่ได้เป็นคนดูเราก็ไปนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ข้างนอก
เหมือนพี่หมอดูกำลังดูให้พี่แจ๊คอย่างเงี้ย
เป็นแบบนี้แบบนี้แล้วเขาบอกหยุดก่อน
แล้วเขาก็หันมาหาบุ๋มแล้วก็ชี้
ไอ้บุ๋มอืมฉันคุยอะไรกับแกหน่อย
ครูหมอมโนลาฝากบอกฉันว่าเขาไปหาแกแล้ว

เขาไม่เคยเล่าให้ใครฟังนอกจากคนในครอบครัว ใช่
คนในครอบครัวนี้แค่แฟนนะคะ
แล้วก็กับแต่พี่ในหมู่บ้านพี่ที่ไป
ซึ่งพี่ที่ไปเนี่ยเขาไม่มีทางรู้จักพี่ติ๋ม
เพราะว่าหนูเป็นคนโทรนัดเขาไม่มีทางที่จะมาเล่าได้ว่า
น้องเขาเจอแบบนี้แล้วพอพูดแบบนี้ปุ๊บ
พี่ในหมู่บ้านทั้งผัวทั้งเมียค่ะเขากระโดดเกาะกัน
พอเขาเราเห็นว่าเราเปิดไฟนอนแล้วเขาจำได้ว่าเขาเคยทัก
ก็เลยบอกว่าจริงเหรอพี่ติ๋มไม่ใช่หรอกหนูแค่ฝัน
แกก็เลยบอกไม่ใช่แล้วเขาฝากบอกแกทำไมไม่รับเขา
ถ้าแกรับเขาเขาเป็นบรรพบุรุษเรา

ก็ไม่หรอกไม่เอาหรอกพี่ติ๋มผีนะ
เราก็คิดว่ายังไงก็ผีอะพี่แจ๊คหนูก็กลัวผีเนอะ ครับ

เดี๋ยวไปนั่งเข้าทรงหลอกลวงชาวบ้าน
โดนแบบตำรวจจับอีกไม่เอา
เขาก็เลยบอกถึงเวลาแล้วบุ๋ม
พี่ติ๋มหนูดูพี่ติ๋มมาตั้งกี่ปีทำไมพี่ถึงไม่เคย มาบอกหนู
ว่าหนูมีทำไมอยู่วันนี้ถึงมาพูด
เขาก็บอกว่ามันได้เวลาถึงเวลาเปิดปุ๊บยังไงก็ต้องรับ
บุ๋มก็ฟังเหมือนกับผ่านหูซ้ายเข้าหูขวา
จนมาเรื่อยเรื่อยเริ่มมีโควิด
แต่เหตุการณ์มันเริ่มแปลกตรงที่ว่าปุ๋มเริ่มฝัน
ฝันเห็นคนแก่ผู้ชายเมา นุ่งสโลงมีผ้าเขามาพาด
เมาแอตัวแดงตลอด
เราก็ลุงคนนี้เป็นอะไรฝันเห็นทีไรชอบเมา
เขาก็บอกว่ามึงไปเอาหน้าโทษนะคะมึงไปเอาหน้ากากกูคืนมา
เราก็อะลุงหน้ากากอะไร
ลุงเมาแล้วลุงแบบแปลกนะเนี่ย
มันเอาหน้ากากกูกูไปมึงไปเอาคืนมา
ผมก็บอกเอาแล้วลุงคนนี้เพี้ยน

แล้วเหมือนในงานนะคะคุณลุงคนนี้นั่งบนแคร่
แต่จะมีคนใส่ชุดขาวนั่งบนพื้นเต็มไปหมด
มีแต่บุ๋มคนเดียวที่ยืนคุยกับเขา อืม
จนเรารู้สึกว่าลุงอยากได้หน้ากากใช่ไหม
ในนั้นมันมีหน้ากากพวกงานวัดพี่แจ๊คเคยเห็นไหม
ในฝันบุ๋มบอกเลยอ้าวลุงหนูซื้อให้

มันเอาหน้ากากกูไปมึงไปเอาคืนมา

ฝันหลายคืนติดกันเรื่องเดิมเนี่ยค่ะ
ซีรีส์ฝรั่งหนูยังฝันเห็นลุงคนนี้ค่ะ
หนูก็เลยมันไม่ธรรมดาแล้วก็เลยบอก
แล้วเขาก็ให้หนูเห็นเป็นหน้ากากสีแดงครึ่งหนึ่ง อ่า

หนูก็เอ๊ะหน้ากากอะไรอะไม่เคยเห็นอะ
ปรากฏว่าพอสะดุ้งตื่นหนูก็โทรหาพ่ออีกค่ะ
พ่อเอาลูกอยากไปบ้านน้องสาวปู่ที่ยังมีชีวิตอยู่อะไปดูหน่อยซิว่ามันเป็นยังไงพ่อก็พาไปไปถึงอะค่ะพี่แจ๊คแล้วก็เล่าทุกอย่าง
เหมือนที่เล่าพี่แจ๊คฟังให้คุณย่าเนี่ยฟังย่าก็เลยบอกอ่างั้นขึ้นไปบนบ้าน
ซึ่งเป็นบ้านไม้นะคะสองชั้นบนบ้านเนี่ยไม่มีใครอยู่แล้ว
มันมีห้องห้องหนึ่งค่ะเปิดเข้าไปก็คือห้องโล่ง
แล้วก็มีหิ้งอันหนึ่งเหมือนหิ้งพระแต่บนนั้นไม่มีอะไร
นอกจากมีพานใส่หมากพลูเก่าเก่ากับผ้าปูรองเหลืองเหลืองอะค่ะ ครับ
แล้ว ย่าก็จุดทูบบอกว่าไหว้สิลูกไหว้ครู
เราก็คิดในใจครูอะไรวะเพราะว่าบนหิ้งมันไม่มีอะไรเลย
แล้วก็บอกอ๋อเนี่ยครูมโนลาหนูว่าเอ๊ะครูมโนลาคือหิ้งเป่าเหรอ
ความสงสัยนะคะเราก็ไม่ได้ถามอะไรจนเราไหว้อะไรเสร็จ
ไหว้ทำไมเราก็คิดแค่นั้นพอลงมาข้างล่างปุ๊บ
ในขณะที่กำลังลงมาค่ะเรามีความรู้สึกว่าให้ถาม
ก็เลยถามว่า เอ่อย่า มีหน้ากากอะไรเคยอยู่บนนั้นไหม
ย่าเขาเลยหันมาใช่หน้ากากตะพานบุญ
แล้วก็บอกอ๋อมีเหรอเขาบอกมี
อะแล้วทำไมให้หนูไหว้หิ้งแล้วหน้ากากไปไหน
ก็ย้อนกลับไปว่ามีน้องคนหนึ่งคนสุดท้อง
เป็นคนที่หัวสมัยใหม่เขาไม่ได้เชื่อเรื่องอย่างนี้ครับ
เขาก็เหมือนพูดลบหลู่ แล้วก็ทำให้เขาอะค่ะป่วย
อ่า พอเขาป่วยเข้าโรงพยาบาล
รักษาทุกโรงพยาบาลเลยนะคะจนคุณหมอให้เชิญญาติมาดูใจ ครับ
ว่า ไม่รอดแล้ว จ้ะจะไม่รอด ดูใจนี่เกิดว่า เหรอ ตายแล้วนะ
คือเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกแล้วก็ให้อาหารทางสายยาง
แล้วอยู่อยู่อะค่ะ ครูหมอเขามาเข้าฝัน คุณย่านี่แหละ
ให้คุณย่าไปที่โรงพยาบาลแล้วบอกว่าที่เคยพูดเอาไว้อะ อืม
มันเป็นการลบหลู่ ให้ขอขมาอืมเขาก็เลยไม่มีหนทางแล้ว
ยังไงก็เรียกญาติมาดูใจเขาก็เลยเอาธูปเทียนนะคะมา
แล้วก็ใช้มือพยุงช่วยแล้วบอกให้ตั้งจิตว่าถ้าหาย
หายจริง พูดนะจากแบบหมอให้มาดูใจแล้วนะ เรียกลูก
หลานทุกคนดูใจแล้วค่ะ อันนี้คือหาย เออ

แล้วพอแกออกจากโรงพยาบาลแกก็เลยมาอัญเชิญหน้ากากตาพันบ
ไปจัดพิธีลงครูให้อืมซึ่งทุกวันนี้หน้ากากอันนี้ก็คือยังอยู่ที่บ้านของน้องสาวคนนั้น
แล้วผมก็เลยย้อนกลับมาถ้าถามนะตอนนั้นเชื่อไหมก็ยังไม่เชื่อนะคะก็คือห้าสิบห้า
จนเวลาผ่านไปอีกค่ะ โควิดปีที่สองสามมันเริ่มหนักเนาะและ
แต่ว่าทางในหมู่บ้านบุ๋มก็ยังกลับบ้านพยายามกลับได้ให้ได้ทุกปี
ช่วงเดือนสิบ มีพี่ในหมู่บ้านเขาไปบนบานบางอย่างกับ ที่นคร
วัดวัดหนึ่งเนาะที่มีเด็กอะเขาก็ลงไปแก้ที่นั่นแล้วขอไปเที่ยวบ้านบุ๋มด้วยแล้วก็ไปกันสี่คน
ตอนที่เราพาไปที่วัดนะคะวัดแรกก็คือวัดเด็กคนนี้ค่ะวัดไอ้ไข่แล้วกันนะ
ก็ไหว้อะไรเสร็จอยู่อยู่พี่เขาบอกเออเห็นบอกว่ามีวัดตาพันบุญไปไหว้ไหมอะเราก็ไปไหว้
พอมาไหว้วัดตาพานบุญไหว้นู่นไห้นี่เสร็จก็ยังไม่ได้มีความรู้สึกอะไร
แต่พอเราออกมาค่ะ เราก็เป็นคนชอบเสี่ยงดวงกำลังจะเดินมาเสี่ยงดวงลอตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีผู้ชายเดินเข้ามาบอกว่าเป็นมนางมโนลาต้องไปไหว้ที่จังหวัดหนึ่ง อีกจังหวัดหนึ่งนะ

แต่เขาพูดเป็นภาษาใต้นะคะว่ายังไงก็ต้องไปครับ
ไปหาองค์ท่านก่อนแล้วจะรู้
อะเราก็เลยหันมาบอกแฟนว่า
เนี่ยมีลุงมาทักแบบนี้อีกแล้วนะ
แล้วแฟนก็เลยบอกเอาไงดีเพราะว่ามีเพื่อนมาด้วยใช่ไหมคะพี่ในหมู่บ้าน
ก็เลยหันไปถามว่าพี่เดี๋ยวบุ๋มมาขอขับตีรถจากเนี้ยจังหวัดเนี้ย
นครเนี่ยไปอีกจังหวัดนึง ได้ไหม ไปหรือจะให้ผมไปส่งที่บ้าน
เขาบอกว่าไปได้พอเราไปปุ๊บอะค่ะ
ไปถึงวัดอะพี่แจ๊คมันเป็นวัดบ้านนอกธรรมดานะ

พอจอดรถบุ๋มก็บอกว่าเออจอดตรงนั้นแหละ
ลงจากรถปุ๊บอะค่ะอยู่เหมือนมีของหล่นใส่หน้าบุ๋ม
ซึ่งเราเห็นแล้วแหละ ว่ามันเป็นตัวลายลาย
งูเขียวตัวประมาณเท่าแขนนะคะ งูเหรอ?
ใช่ค่ะหล่นลงมาจากต้นไม้พอดีพาดกลางนะคะ
แล้วเราก็แบบเหมือนจะกรี๊ดแต่เราก็บอกอย่ากรี๊ดนะในวัด

โหท่านมารับแล้วเหรอท่านมารับเลยเหรอ
หนูก็เลยหันไปบอกป้าไม่ใช่ท่านงู

เพื่อนที่มาด้วยในหมู่บ้านก็บอกเจ๊เจ๊เป็นอะไร
เราก็เลยบอกว่ามีงูหล่นมาน้องก็กรี๊ดแล้วก็วิ่งอะค่ะ
อะเสร็จเราก็เลยแบบแต่ทุกคนแถวนั้น ที่เขา เหมือนขายดอกไม้อะค่ะอืมอืม
เขาก็พูดว่าโหดีมากเลยนะท่านอุตส่าห์มารับ
เราก็บอกคนแถวนี้แปลกท่านที่ไหนมันคืองูอะเห็นอยู่กับตายังแปลก
เราก็เลยถามเขาว่าเห็นบอกว่าต้องไหว้ไหว้ตรงไหน
เขาบอกอันนั้นตรงไปเลยเป็นสาราเล็กเล็กก็เข้าไปค่ะก็มีคุณป้าสองคน
เหมือนเป็นคนเตรียมของที่นั่นนะคะเขาก็บอกอ่าลูกลูกมาจากไหนกัน
แฟนก็บอกมาจากนนทบุรีครับบอกอ๋อเนี่ยดีนะมาไหว้พ่อขุนศรีสัทธาที่นี่น่ะ
อ่ามาเลยลูกจุดทูบจุดเทียนแต่เขาไม่ได้บอกว่าบุ๋มเป็นคนใต้หรือเป็นอะไรนะคะ
เราก็แค่ไปไหว้ อย่างที่บอกว่าถามว่ามาไหว้ทำไมมันคือแค่ความ แคลงใจว่าทำไมคนทักสองคน
พอเราเข้าเข้าไปไหว้เราไม่ได้แบบเหมือนความรู้สึกอะไรนะคะไม่มีความรู้สึกขนลุกอะไรเลย
ก็แค่ไหว้แล้วขณะที่ไหว้เราก็ขอเนอะ เนี่ยลูกมานะลูกขอให้แบบกลับไปมีโชคมีลาภใช่ไหมคะด้านนี้เลยค่ะไม่ได้คิดอย่างอื่น
แล้วอยู่อยู่เขารู้สึกเหมือนมีแสงเหมือนเราขับรถอะแล้วกระจกข้างหน้ามันสะท้อนแดดเข้าตา
มันรู้สึกแบบนั้นแล้วเรารู้สึกแสบตาในขณะที่เราขออยู่
ทั้งที่เราหลับตาอยู่นะคะความอยากเผือกอะค่ะพี่แจ๊คใครร้องอะ ร้องทำไมอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะลืมตาดูทำไมลืมตาไม่ขึ้นแล้วจากเสียงที่ฮือฮือค่ะ มันดังขึ้นเรื่อยค่ะ
แบบอย่างนี้ค่ะเราก็เฮ้ยใครเอามานั่งร้องไม่อายคนอื่นเขาเหรอ
แต่เราก็ยังลืมตาไม่ได้ สักพักทำไมเสียงมันคุ้นๆ อะเราร้องเหรอ
เสียงเราเหรอ เสียงตัวเองค่ะ ทั้งที่หลับตานะคะเฮ้ยเสียงเราร้องเหรอ
แล้วเราก็แบบเสียงก็ดังเรื่อยแล้วบุ๋มก็ถามตัวเองเฮ้ยร้องทำไม
พอถามแค่นี้ว่าร้องทำไมอะค่ะ ให้เหมือนความรู้สึกมันแทรกเข้ามาว่า
นานมากแล้วอะที่ไม่ได้มาที่นี่ นานมากแล้วที่รอคอยกลับมา อ่า
มันร้องจนแบบว่าน้ำไม่ใช่ร้องแค่เสียงนะพี่แจ๊คน้ำตาเนี่ยค่ะคือมันไหลแบบ
แล้วเราก็แบบตัวสั่นนะคะร้องจนแบบสะอื้นนะคะแล้วแต่ข้างในบุบมา
ผมก็ยังตะโกนถามตัวเองว่าจะร้องทำไมอายเขา แล้วเอ๊ะแล้วแฟนเราล่ะเพื่อนเราหลับไปไหน
ทำไมเขาไม่ช่วยอยู่อยู่อะค่ะป้าสองคนเขาก็บอกว่าอ้าวท่าน
หนูก็เหมือนเราเราฟังเสียงค่ะท่านไหนท่านท่านชื่ออะไรท่านบอกเรา
แล้วก็บอกไปเอาเก้าอี้มาเรารู้ทุกปฏิกิยาแต่เราแค่ลืมตาไม่ได้
แค่ควบคุมตัวเองไม่ได้แล้วป้าก็เหมือนไปเอาเก้าอี้มา
แล้วก็บอกว่าเชิญท่านขึ้นมานั่งบนเก้าอี้ แล้วก็เหมือนมีบางอย่างมาพาดตรงไหล่อะค่ะ อืม
ท่านท่านบอกพวกเราว่าท่านชื่ออะไร แล้วก็เอาแต่ร้องค่ะ
ร้องเหมือนคิดถึงโหยหาอย่างเงี้ยค่ะอืมมือเราก็ยังพนมอยู่นะคะทั้งที่นั่นอะ
ก็ยังถามตัวเองว่าหยุดร้องร้องทำไมอายเขาทำไมไม่มีใครช่วย
แต่เสียงเราไม่ได้ออกมานะคะมีแต่เสียงร้องครับค่ะ
จนพอป้ามาหันไปถามแฟนได้ยินเสียงถามว่าลูก น้องคนนี้ร่างนี้เขาเป็นมโนราหรือเปล่า
แฟนหนูก็บอกว่าไม่เป็นครับแต่มีคนเคยทักว่าเขามีครูมโนลา
แล้วบอกเขาเป็นคนที่ไหนบอกคนนครแล้วบอกว่าคนนครเหรอ
มโนลาเขาแรงนะครูมโนลาแรงอืมแล้วบอกเคยผ่านพิธีไหว้ครูไหม
ก็บอกไม่เคยจนสุดท้ายก็คือมันนานแล้วค่ะเราก็เริ่มข้างในรู้สึกเหมือนเหนื่อย
ป้าเขาก็เลยบอกร่างท่านคะร่างท่านไม่เคยได้ผ่านพิธีให้เขาอะพักเถอะ
เดี๋ยวถึงเวลาพ่อขุนศรีรู้แล้วว่าท่านมาเขาจะไปตามมาเองอืม
เขาก็ทำบางอย่างพี่แจ๊คที่หน้าผากเราแล้วเหมือนท่องอะไรสักอย่าง
รู้สึกว่าเขารูปมาประมาณสามทีเอารูปหน้าผากแล้วรูปปากสามครั้ง
แล้วมันเหมือนคนดิดนิ้วอย่างนี้ค่ะแล้วก็ ทุกอย่างจบ
หันไปอีกทีอ้าวแฟนหายเพื่อนหายเขากระโดดไปอยู่ข้างนอกหนีค่ะ
คือไปยืนเกาะกันเลยนะคะแล้วเราก็แบบ เออทำไมไม่ช่วยบุ๋มอะ
แล้วแฟนก็ยกโทรศัพท์อยู่อะค่ะบอกว่าเผื่อลำ
เอารอถ่าย รอถ่ายจะไปลง ยูทูบ บอกน่ารักน่ารักที่สุดเผื่อเผื่อจะลำ อ่า
แล้วเราบอกแล้วทำไมไม่ช่วยเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเป็นครูบาอาจารย์ต้องไม่ทำร้ายเราสิ
เขาก็อยากเห็นเหมือนกันเขาก็ไม่ได้เชื่ออืม
ป้าเขาเลยบอกว่าลูกปกติจะมีพิธีทุกปีนะพิธีไหว้ครู
ลูกมีองค์ครูอยู่นะแต่ยังไม่รู้ว่าองค์ไหน อืม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเมื่อถึงเวลาไม่ต้องกลัวเดี๋ยวครูหมอมโนราจะไปตามมาเอง อืม
เราก็เดินสะอื้นฮักออกไปโดยงงงอยู่นะคะ อ้าวนี่เหรอ ยังไงอยู่ๆร้อง
แล้วพอขึ้นมาบนรถนะคะสภาพคือ ทุกคนนั่งเกาะนั่งห่างแฟนก็นั่งห่างอืมอืม
เหมือนกลัวเราอะค่ะแล้วบอกจะลงอีกไหมเราก็แบบเหมือนถามรายละเอียดอย่างเงี้ย
เขาก็บอกไม่รู้อยู่อยู่ก็เห็นร้องแล้วก็เป็นแบบนั้น จนผ่านมา เมื่อเร็วๆนี้ ครับ
อยู่มีพี่คนนึงทักขึ้นมาในไลน์ซึ่งเราก็คุยปกติอยู่เนอะ
แต่อยู่อยู่เขาส่งมาว่าเนี่ยน้องบุ๋มพี่อะจะกลับไปบ้านพี่ที่จังหวัดนี้แหละ อืม
พอดีว่าแฟนพี่เขาติดบนมโนลาอืมอ๋อค่ะเขาจะมีพิธีไหว้ครูวันนี้วันนี้อืมเป็นพี่แจ๊คปันแปลกไหม เหมือน
เหมือนเขามาเรียกส่งสารเรียกทางอ้อมนะเหมือนเขามาส่งสารบอกเลยนะ
มันรู้เองเลยค่ะแล้วบุ๋มก็แบบ เออเราเพิ่งกลับไปตอนสงการแล้วแฟนลางานไม่ได้แล้ว
แต่ความรู้สึกตอนนั้นคือยังไงดีจะไปดีหรือไม่ไปแต่เสียงมันบอกว่าต้องไป
แล้วมันเป็นความบังเอิญที่ไม่น่าบังเอิญนะคะ ครับ
เพื่อที่จะไปเข้าพิธีครับ
แล้วเหมือนที่บอกพ่อบุ๋มเนี่ยลูกเจอผีหรืออะไร
พ่อไม่เคยบอกว่าผีมีในโลกผีไม่มีลูก
ครูหมอมโนราไม่มีอยู่มาตั้งกี่ร้อยปีไปเกิดหมดแล้วลูกไม่มี
แต่ด้วยความที่เราลบเล้าลูกอยากรู้ว่ามันมีท่านมีจริงไหมไปเป็นเพื่อนหน่อย

ตอนที่ไปที่วัดนะคะเราไปด้วยกันทั้งหมดสี่สี่คน หนึ่งสองสามสี่ห้าคนค่ะ
มีหลานมีป้าด้วยมีแม่ก็ขับไปที่วัด
ไปสิบเอ็ดโมงเขาก็เริ่มจัดพิธงพิธีอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็นั่งมองกินนู่นกินนี่ไปเหมือนคนที่ไปดูว่ามีจริงเหรอ
บุ๋มนะคะเขาก็จะมีคนเป็นทำลงพิธีเริ่มตั้งแต่เห็นเขาทำอะไรอย่างนี้ค่ะ
ดูไปเรื่อยเรื่อยจนเริ่มสองทุ่ม คนก็เริ่มมาเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วก็ เห็นป้าเริ่มหาว
แล้วพิธีกำลังดำเนินอยู่ก็เลยหันไปบอกป้าว่านานแล้วไปเดี๋ยวกลับบ้านแล้วสองทุ่มครึ่ง อืม
เราก็บอกในใจว่าหนูมาแล้วนะโอเคมันมีแค่นี้ใช่ไหมคะงั้นเดี๋ยวหนูกลับ
ใครที่มาทำพิธีอะค่ะเขาจะใส่ชุดขาวหมดเลยแต่วันที่บุ๋มไปอะเราก็จะแนวแบบกางเกงผ้าเมืองเหนือเสื้อ
ซึ่งไม่ได้เข้าธีมอะไรกับเขานะคะเพราะเราไม่ได้คิดว่าเราจะไปร่วมพิธีอย่างนั้น
แค่ไปดูเฉยให้ได้รู้ ขณะที่กำลังนั่งกินขนมอะค่ะว่าเออเดี๋ยวคุยกันแล้วสองทุ่มครึ่งอีกแป๊บนึงจะกลับ
ดนตรีเริ่มดังแล้วเขาเริ่มเชิญครูมโนลาต่าง
เดินลำแหวกผู้คนมาแล้วพุ่งเข้าไปที่ลานมโนรา บุ๋มก็เลยหันไปมองว่านั่นคืออะไรอะ อืม

เอี้ยวตัวเพื่อจะไป อืม

รู้ค่ะรู้แค่ว่าเหมือนตาหลับแล้วหนัก
แล้วสักพักมือก็เริ่มขึ้น

เหมือนเราพยายามจะฝืนนะคะว่านี่คือเกิดอะไรขึ้น

ว่าอ่าองค์ท่านลงมาแล้ว อื
ซึ่งคนเป็นจำนวนพันคน
โรงครูเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ห้ามใครเข้าไป
แต่มีเรากำลังเดินเข้าไปที่นั่น
แล้วเราก็พยายามบุ๋มเองพยายามฝืนแล้วแต่มันฝืนไม่ได้
แล้วเสียงหนึ่งก็พูดขึ้นมาว่า
ไหนเธอสัญญาว่าจะลำให้เรา

แล้วหนูก็แบบถามว่าใครอะใครจะให้หนูลำ
เสียงหนึ่งอะค่ะแว่วมาเราชื่อ

แต่เขาพูดเป็นภาษาใต้นะคะ ครับ
เสร็จนั่นนะคะเราก็เข้าไปอยู่ในโรงพิธี
แล้วก็ลำในขณะที่ลำตาเราก็หลับ

เพราะว่าตัวเราเองข้างในฝืน
อย่าลำเราลำไม่ได้เราไม่ได้มีทักษะในการลำ
มือยังกับกระดานเนี่ยจะลำได้ยังไง
แล้วอายเขาอย่าลำนั่งลง
แต่เสียงข้างในผู้หญิงก็จะพูดตลอดว่า
ลำสิลำเธอสัญญาแล้วเธอสัญญาแล้วเธอต้องลำ
ตั้งแต่สองทุ่มอะค่ะจนถึงสี่ทุ่มครึ่ง อืม
ชั่วโมงอะลำอยู่งั้นเหรอฮะ

จนเขามีคนทำพิธีเขาเดินมา
แล้วเขาเอาเหมือนน้ำมนต์ในประรำพิธีอะค่ะ
พรมเหมือนเดิมเลยค่ะเป๊ะ
แต่คราวนี้มันมีอาการเหนื่อยด้วยไงคะ
แล้วเราก็คือหันไปมองแบบเกิดอะไรขึ้น

แล้วเราก็หันไปสบตาพ่อค่ะ
ซึ่งพ่อมายืนอยู่ข้างโรงครูมโนลา
แล้วพ่อก็เหมือนพูดว่าลูกมา
ร้องเป็นเด็กเลยนะคะทั้งที่เราแก่ขนาดเนี้ย
พ่อแล้วก็โผล่ไปหาพ่อค่ะ
ก็คือเดินเซไปพ่อก็รับเสร็จ

ลูกจะกลับบ้านลูกกลับบ้านแล้วลูกไม่เอาแล้ว

แล้วก็มีผ้าสีขาวค่ะพาดอยู่

บุ๋มกำลังจะดึงผ้าองค์ครูคืนให้

อะในเมื่อครูหมอทั้งหลายมาแล้ว
หลายปีแล้วที่เราไม่ได้มาเจอกัน
ลำลูกลำให้ลูกหลานดูอีกรอบ อืม

มันดังขึ้นเอ๊เท่านั้นนะคะ
บุ๋มก็ลำไปอีกรอบนึงโดยที่แบบ

จนจบเราก็เลยกลับบ้าน

เพราะว่าตอนเราไม่มีแรง
แล้วพ่ออยู่อยู่เขาก็พูดมาในรถว่า
ถ้าเป็นคนอื่นพ่อคงไม่เชื่อ อืม

พิธีของการไหว้ครูมีสี่วัน

แต่กลางคืนของวันที่สี่วันที่สามค่ะเขาก็จะให้บุ๋มอะไป
เขาก็มาพรุ่งนี้ไปไปลาลงครูให้เรา อืม
ก็เลยต้องตื่นเช้าบอกพ่อว่าต้องไปลาให้เขาว่าพ่อ อะพ่อก็ไปด้วยอีก
คราวนี้กลางวันนะคะเก้าโมงคิดว่าไปถึงยกมือไหว้
หนูมาลาแล้วนะคะแล้วก็กลับไม่ใช่ค่ะ
เพลงแค่ดังขึ้นอะ หนูหลับตาแล้วหนูก็เดินลำไป อืม
เป็นองค์เล็กเป็นคนแรกแรกที่เข้าไปในโรงครู จนกว่าจะเสร็จก็คือสิบเอ็ดโมง อืม อืม
หนูก็เลยบอกพ่อว่าอ๋อจบ
แล้วก็มีคนมาบอกแค่ว่าอันนี้เป็นมโนลาเต็มตัว
หนูหมายถึงยังไงคะคือตอนนี้รู้แล้วว่ามีสายเลือดมีเชื้ออยู่
เพราะฉะนั้นต่อไปก็คือถ้าท่านจะลงผ่านร่างก็ลงได้
แล้วล่าสุดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ
มีน้องทำพิธีไหว้ครูที่บ้านแถวรามอินทรา
ป้ามาหน่อยนะจะมีพิธีไหว้ครู
ไปถึงพิธีปุ๊บเขากำลังอัญเชิญเทพอยู่แล้วก็แค่ไปนั่ง
ซึ่งเราไม่รู้จักใครในงานแค่พอเขาเห็นหน้าเราอะค่ะ
มีองค์ที่เขาทำพิธีเขาก็พูดว่าขอเพลงมโนลาหน่อย
พอดนตรีมโนลาขึ้น หนูก็ออกไปลำอีกแล้วค่ะพี่แจ๊ค
เฮ้ยเดี๋ยวนะเท่ากับว่าคุณบุ๋มกำลังจะบอกอย่างนี้เหรอฮะ
ว่าคุณบุ๋มรับรับมาแล้ว
ณตอนนี้นะคะ รับแล้วค่ะ อืม รับแล้วคือ
รับแบบรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวตั้งใจหรือไม่ตั้งใจตอนแรก
ตอนแรกไม่ตั้งใจ ตอนแรกตอนนั้นณตอนนั้นคือเราปฏิเสธแน่นอน ไม่เอาค่ะ
แต่พอ พอถึงจังหวะหนึ่งที่เราต้องรับ
นอกนั้นคือเราเต็มใจรับแล้ว เต็มใจแล้วค่ะ ต้องถามว่า
ทำไมถึงเต็มใจรับ คือมันมีเหตุการณ์ อืม
เกิดขึ้นหลายอย่างอุบัติเหตุหลายเรื่อง
ที่มันเกิดกับแม่ ครับ อ่าแม่แม่มอไซค์ล้ม
ก็ปกติเนอะขับมอไซค์มีอุบัติเหตุ
อาทิตย์ถัดมาพ่อปั่นเป็นทีมจักรยานปั่นจักรยานล้ม
ล้มจนต้องนอนนิ่งอยู่กับพื้นนะคะ แค่หนึ่งอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์
แล้วอาทิตย์ถัดมาหลานหลานชายตกบันไดจาก
ชั้นสองค่ะเหมือนเดินคุยกับเพื่อนสะโพกหลุด แล้วทุกอย่างก็
มีเสียงมาว่าให้ได้ก็เอาคืนได้
แล้วบุ๋มก็เลยกลับไปจุดทูป
ที่บ้านเดิมของคุณย่าค่ะ แล้วบุ๋มก็จุดทูปบอกว่าท่านคะ อืม
หนูขอตั้งจิตบอก หนูเป็นคนรุ่นใหม่หนูไม่เคย อืม
มีพื้นฐานรู้เรื่องมโนลาอะไรทั้งสิ้น
ถ้าท่านทำแบบเนี้ยลูกหลานคนไหนอยากจะดูแลท่าน ถ้าท่านเป็นพระ อืม
บรรพบุรุษท่านอยากให้ลูกหลานดูแลมาดีๆสิคะ
ขอให้หนูได้ดูแลในแบบของหนูอืมหนึ่งคือทำข้อตกลงนะคะ
หนูอาจจะไม่ได้มีความสามารถมีพลังอะไรที่ไปต่อรองท่าน
แต่หนูขอร้องทำข้อตกลงเลยค่ะ

ไม่ต้องให้หนูทรงช่วยใครเพราะทุกวันนี้หนูช่วยตัวเองยังไม่ได้เลย อืม
คืออย่าทำอย่างนี้กับลูกหลาน ต้องช่วยลูกหลาน
ใช้เงินเยอะ รางรางวัลอย่างเดียวเลยค่ะ มหาศาลนะ
ต้องถูกรางวัลเท่านั้นถึงจะตั้งได้เพราะว่าหลักแสนหลักหมื่น
บางทีงานต้องมีเจ็ดวันอย่างนี้ห้าวันเจ็ดวันใช่ไหมคะ
ตกลงเสร็จปุ๊บแล้วทุกครั้งที่หนูรับท่านมาแล้ว
หนูจะช่วยได้แค่หนึ่งคือถ้าท่านอยากให้ช่วยในเหมือนมีงานอะไรที่ต้องไปลำ
รู้แค่ว่าต้องลำเหมือนลำถวายเทพอะไรสักอย่างของท่านได้
สองก็คือว่าไม่ทักใครสุ่มสี่สุ่มห้า
พอช่วงหลังมาเริ่มแบบเราไม่รู้ตัวค่ะ
เหมือนคุยกับพี่แจ๊คอยู่ดีถ้าเมื่อไหร่เปลี่ยนสรรพนามเป็นเธอ
อันนี้ไม่ใช่บุ๋ม อืมแล้วคนในหมู่บ้านเริ่มบอก
เหรอคะเริ่มยกมือเราก็บอกอย่างนั้นไม่เอาค่ะ
ไม่อยากออกทีวีแบบโดนข้อหาแบบหลอกลวงประชาชน
คือช่วยช่วยตัวหนูพอถ้าคนอื่นเนี่ยมันเยอะเกินไปอย่าไปช่วย อืม
แล้วก็หนูจะไหว้ทุกครั้งที่หนูทำบุญ
ขอทำแบบในแบบหนูหนูทำบุญอุทิศบุญให้
หนูไหว้ที่บ้านให้แต่จะให้หนูแบบ
ไปตามช่วยคนหรือให้คนมาหาหนูที่บ้าน
ไม่เอาแบบนี้ถ้าท่านอนุญาตเราอยู่กันได้

ซึ่งเราไม่รู้มันไม่มีสัญญาอะไรบ่งบอกว่าอนุญาตหรือเปล่า
แต่อย่างน้อยเราก็ได้สื่อสารไปบอกท่าน
ว่าเฮ้ยเราตั้งใจที่จะทำแบบนี้
ผมเคยได้ยินเรื่องราวลักษณะแบบนี้มาหลายเรื่อง
เรื่องของมรดกทางความเชื่อและวัฒนธรรม
ที่บางครอบครัวเขาส่งต่อกัน
บางครอบครัวยึดเป็นสิ่งที่เป็นกฎเหล็กประจำบ้านเลยนะ
ว่าจะต้องมีคนรับ
มีน้องคนหนึ่งเคยโทรเข้ามาเล่า

เขาถูกบังคับให้รับความเชื่อทางนี้

เด็กรุ่นใหม่เขาไม่อินกับอะไรพวกนี้อยู่แล้ว
ผลสุดท้ายถ้าผมจำไม่ผิดดูเหมือนว่า

เพื่อแลกเปลี่ยนกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง
อย่างที่คุณบุ๋มบอกว่าบางทีไม่รับ
คนในครอบครัวเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นมีอันเป็นไป
เหมือนกับท่านโกรธ
เหมือนกับบรรพบุรุษโกรธที่ลูกหลานไม่ยอมรับช่วงต่อ
ก็เลยสำแดงให้เห็นว่า
ถ้าไม่รับจะเป็นอย่างนี้นะจะเป็นอย่างนี้นะจะเป็นอย่างนี้นะ
แต่ผมชอบความคิดของคุณบุ๋มอย่างหนึ่งว่า

เราไม่รู้หรอกว่าท่านโอเคหรือไม่โอเค
แต่อย่างน้อยเนี่ยเราได้สื่อสารไปตรงบอกท่านว่า
ถ้าอยากให้ลูกหลานรับช่วงต่อไป

ไม่ใช่ว่าเอ๊ะอะไม่พอใจ

อันนี้ผมว่ามันเป็นความคิดที่โคตรแฟร์เลย
แล้วมันเป็นการรับที่ผมว่า

แล้วความความเชื่อของคุณบุ๋มเอง
กับอีกหลายคนที่ไปรับวัฒนธรรมพวกนี้มา
มันก็ไม่มันไม่ใช่เรื่องผิด

เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราเอาความเชื่อ

แปลเปลี่ยนจากความเชื่อส่วนบุคคล

แต่อันนี้มันเป็นความเชื่อที่มันเป็นส่วนบุคคลจริง
มันเป็นความเชื่อในครอบครัว

เชื่อเพื่อให้ลูกหลานอยู่ในกรอบในเกณฑ์

บรรพบุรุษย่อมไม่คุ้มครอง ใช่
ทุกวันนี้โอเคกับสถานะนี้

แล้วก็แฟนบุ๋มเนอะ

แต่พอเป็นเราอะค่ะ
เราก็แบบคุยกันตรงตรงแมนเลยว่า

แล้วเหตุการณ์มันก็ไม่ได้จบแค่นั้นค่ะ

มันบุ๋มเพิ่งออกรถป้ายแดงมาไม่ได้ไม่กี่เดือน

อ้าวทำไมมากับแฟนแล้วไม่เรียกแฟนลงมา

ซึ่งรถเราไม่ได้ติดฟิล์มแบบทึบนะคะ

แล้วผู้ชายคนนั้นล่ะที่นั่งอยู่ในรถอะ
หนูก็อืมป้าไม่มี
ผู้ชายเนี่ยร่างใหญ่นะ
หัวจะติดหลังคาอยู่แล้วน่ะ

แล้วเราก็เลยมีวันหนึ่งไปซื้อกาแฟในปั๊มอะค่ะ
กำลังนั่งดูดกาแฟแล้วกำลังจะเอาแก้ววาง
หันกลับไปคือด้านหลังข้างคนนั่งอะค่ะ อืม

ริง เห็นเหรอ?

แล้วก็มีใครไม่รู้ขึ้นมานั่ง

เราก็เลยแบบเออคืออะไร

เปิดประตูรถสี่สี่ด้าน

ผ่านไปปุ๊บได้เลิกที่บุ๋มจะต้องไปดู

ก็ไปดูเขาบอกเออนี่

เพราะบ้านเขามีรั้วที่ปิด

นี่แกได้ของแล้วนี่

เราก็ได้แบบเหลือกตามองบนนะคะ
ครูหอมโนลาให้อะไรไปดาวเองเนี่ย

ก็เนี่ยเขาให้รถคันนี้เขาเลือก

แล้วบอกว่าแล้วทำไมไม่ใส่ชุดมโนลา
เขาไม่จำเป็นต้องใส่ชุดมโนลาตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
อยู่ที่ว่าเขาจะไปในแบบไหน

รถคันนี้ท่านไปด้วยตลอด

ตอนนั้นที่ท่านเชิญท่านลงไปไม่ได้ลงใช่ไหม?

หลวงพี่คะมีคนอยู่ในรถหนู

ภาระหลวงพี่ หลวงพี่หันไปมองคันไหนอะโยม

จริงแล้วเวลาคนเราคิดอะไรไม่ออกจริงนะ
เวลาเจอของแบบของไม่ดี
ของที่ไปบูชามาแล้วรู้สึกว่าไม่อยากจะบูชา

ไปบอกหลวงพี่ว่าเนี่ยมีคนตาม

ถามหลวงพี่ถามหลวงพ่อสักคำกันไหม ว่าท่านเนี่ยอยากรับฝากหรือเปล่า เออเวลาคนเราทั่วไปนะเวลาแบบอยากทำบุญ ไม่ได้ถาม ไม่ได้ถาม

เจอเรื่องแบบโอ้โหเจอผีตามคิดถึงวัด
เพราะฉะนั้นนะการทำบุญเนี่ยก็สำคัญเหมือนกัน

สิ่งที่คุณบุ๋มเล่าอะครับผมว่า

มันเป็นวัฒนธรรมความเชื่อที่คงกันไว้เถอะ
ดีกว่าปล่อยให้วัฒนธรรมความเชื่อเหล่านี้

เพราะความเชื่อที่คุณบุ๋มเชื่อ
หรือแม้กระทั่งหลายครอบครัวที่เชื่อ

ครูหมอมโนราสายเลือดมโนรา

ไม่เคยเรียนลำมโนรามาก่อน
เขาบอกว่าลำโนราต้องตัวอ่อนมากนะ

ปกติอะค่ะคนที่เขาเรียกลำมโนลา

เขาจะให้ดัดมือในกะลามะพร้าว

คุณผู้ชมใช้ดุลยพินิษฐ์

แล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่

เพราะเป็นความเชื่อที่ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน

เพราะฉะนั้นเก็บวัฒนธรรมแบบนี้เอาไว้

ผมเชื่อว่าทุกภาคบางครอบครัว
มีความเชื่อที่แตกต่างกันไป

แล้วก็ใครที่นับถือความเชื่อเหล่านั้น

เพราะทุกคนอยู่ในในศีลในธรรม

วันนี้ขอบคุณมากครับที่มาเล่าเรื่องนี้
ให้พวกเราได้ฟังกันเรื่องของสายเลือดมโนรา

สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีความเชื่อ

สิ่งลี้ลับเรื่องผีเรื่องสาง

ส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการ
เผื่อว่าเราจะได้มีโอกาสมานั่งพูดคุย
แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันแบบนี้ครับ
และสัปดาห์นี้ครับเวลาหมดหมดเวลา
อย่าลืมนะครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้น

อยากจะบอกว่าไม่ได้เปิดหน้ากันมานาน
ได้เห็นรอยยิ้มกันสักทีหนึ่ง ดีใจมากวันนี้ทีมงานบอกว่า
วันนี้เปิดหน้าแล้วนะผมดีใจมากนะ
มันได้หายใจคล่องได้ส่งรอยยิ้มให้กับคุณผู้ชมด้วย
แต่เป็นรอยยิ้มแห่งความตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญครับ
วันศุกร์หน้าแขกรับเชิญจะเป็นใครนั้น

สัปดาห์นี้ผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดี
พร้อมด้วยทีมงานสถานีผีดุลาทุกท่านไปก่อน
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
วันนี้ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ์

คนหนึ่งถือปี่เหมือนปี่ใหญ่ๆอะค่ะสี ขาว อ่า
อีกคนก็เป็นกอ แล้วอีกคนบุ๋มมองไม่ชัดอืม
แต่คือคือเราก็

คือที่นี่มันเป็นเหมือนกับคล้ายกับโรงละคร

คือข้างนอกทำอะไรไม่มีทางได้ยินประตูมันหนามาก

มีเสียงจริงนะ

ฝั่งเลิกก็นั่ง โอเค

คนหนึ่งเหมือนลักษณะกำลังเป่าปี
ปี่ในที่นี้เนี่ยผมนึกถึงปี่ชาวา

แต่ที่มันน่าตกใจก็คือว่า
ขณะที่เขานั่งท่าเทพบุตร

ชนเปล่าข้างนอก

เมื่อกี้ผมก็ได้ยิน ใช่ อาจ

หนูขอเอาตาพานบุญไว้ก่อนก็ได้ค่ะ

โอเค โอเค เดี๋ยวหนูบอกตาให้ค่ะ

พี่พี่ผมฝากตาพานบุญหน่อยได้ไหมลูก

ทะลุ พี่แจ็ค ห้องนี้มันเก็บเสียง

กับรายการสถานีผีดุ
คลิกเพื่อรับชมกันได้เลยครับ